ไปดูกันที่เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ก็ความเคลื่อนไหวนะครับทีมชาติไทยนั้นก็ทำการฝึกซ้อมครับ
ระหว่างวันที่ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ในปีหน้านะครับ
เรื่องของราวของทางด้านพุทธศาสประตูนะครับก็คือกวินธรรมสัจจนันทร์
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ซึ่งทางทีมงานก็เร่งที่จะเช็คความฟิตของผู้รักษาประตู
จากทีมโอเอชลูเวิลว่ามีอาการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
และเป็นคนที่คอยดูแลช่วยเหลือแนะนำทุกอย่างตั้งแต่วันแรก อีกทั้งจะคอยช่วยสอนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชนาธิปทั้งในและนอกสนามด้วยนะครับ ถือว่าเป็นคู่ซี้กันเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้
นัดที่สองพบกับบาเรนครับสิบมกราคมและวัน นัดที่สามนะครับพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพวันที่สิบสี่มกราคมนะครับ